เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปี
ขึ้นไปบริเวณดาดฟ้าของห้างแห่งหนึ่งที่ชั้นแปดแถวลาดพร้าวนี่แหละ
แล้วก็กระโดดลงมาด้านล่างเสียชีวิต
ญาติบอกว่าลูกชายเป็นโรคซึมเศร้า
ก่อนจะก่อเหตุมีการส่งไลน์ไปหาบอกว่าลาก่อน
แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าตัวตายครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะทำให้ตำรวจสนโชคชัยได้เข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ว่ามีคนพลัดตกลงมาจากอาคารเสียชีวิตบริเวณด้านหลังของอาคารห้างแห่งหนึ่งย่าน
ถนนลาดพร้าวเขตวังทองหลางครับ

ไปพบศพชายอายุสักประมาณยี่สิบสามปี
ทราบชื่อภายหลังคือนายชวกรเวชกิจ
เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสภาพก็นอนหงายอยู่กลางพื้นนะฮะ
แล้วก็อยู่ด้านหลังของห้างแห่งนี้
อยู่ระหว่างการก่อสร้างปรับปรุงอยู่นะฮะ
ตามร่างกายก็มีบาดแผลแล้วก็กระดูกหักหลายแห่งเหมือนกัน
จากการสอบสวนรบพอของห้างก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
มีญาติของผู้เสียชีวิตแจ้งมาบอกว่าลูกชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เขาเดินทางมาที่ห้างแห่งนี้แล้วกังวลว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดี

แล้วขณะเดียวกันก็มีลูกค้าขับรถมาจอดที่ลานจอดรถแล้วแจ้งว่า
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยยืนอยู่บนดาดฟ้าชั้นแปดรีบไปดูสิ
ก็เลยรีบพาญาติวิ่งตามไปดูจนพบว่าตกลงมาแล้ว
อยู่ข้างล่างแล้วเสียชีวิตแล้วนะครับ
ขณะที่นายอาทิตย์เวชกิจอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตนะฮะ

เดินทางมาต่างร้องไห้ร้องห่มอยู่ข้างศพด้วยความเสียใจแหละครับ
คุณพ่อให้กันทั้งน้ำตาบอกว่า
ลูกชายออกมาจากบ้านพักในซอยลาดพร้าวเก้าสิบสอง
แล้วก็นั่งวินนะไปที่ห้างแห่งนี้
ระหว่างนั้นเนี่ยก็เลยรีบเดินทางไปแจ้งกับรบพอที่ห้าง
ก่อนที่ลูกชายจะมีการส่งข้อความผ่านไลน์บอกว่าลาก่อน
สั้นแค่นี้เองแล้วก็มาตามหาที่ห้างนี้
จนกระทั่งพบว่าลูกชายนั้นตกลงมาจากดาดฟ้าด้านบนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อยังบอกต่อว่าที่ผ่านมาลูกชายเรียนจบปริญญาตรี
แล้วก็เตรียมจะประกอบธุรกิจกับพี่ชาย
แต่ลูกชายมีอาการเป็นโรคซึมเศร้า
ทางบ้านก็พยายามพาไปหาคุณหมอไปรักษาแล้วค่อยระมัดระวังตลอดเวลา
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยนะฮะ
แต่ครั้งนั้นครอบครัวช่วยได้แล้วไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุแล้วก็มาฆ่าตัวตายซ้ำอีกนะครับ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากโรคซึมเศร้านี่แหละนะ
ทำให้ผู้ตายตัดสินใจคิดสั้น
นะฮะเบื้องต้นก็มีการให้ทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่นะฮะ
ศพผู้เสียชีวิตไปส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ให้ญาตินั้นประสานรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
ปัจจุบันคนเราเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้น
มีหลายคนเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนเป็นภาวะซึมเศร้า

พูดคุยกับตัวเองดูแลสภาพจิตใจตัวเอง
แล้วก็ละสายตาจากหน้าจอมาปฏิสัมพันธ์กับผู้คน กับคนใน ครอบครัว
ใช่จริงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะช่วยรักษา

คือการพูดคุยกับคนนะพูดตรงเลยพูดคุยกัน
รับฟังกันแบบนั้นนะคะก็ต้องช่วยกันดูแล
คนในครอบครัวก็ต้องดูแลรักษาพาไปหาคุณหมอ
แล้วก็คุยกับเขาเยอะอย่าให้เขาอยู่คนเดียว